เป็นเรื่องราวของคาราวาสนะถ้าพูดในแวดวงวงการสงฆ์เนี่ยนะ

แต่ว่าอันนี้พระฆ่าพระค่ะ
ห่มจีวรนะคะอยู่ในพระพุทธศาสนา
แต่ว่าฆ่ากันจนเป็นภาพข่าวหน้าหนึ่ง
จับโล้นธมินแทงพระดับทะเลาะกันเพราะว่ากินเหล้า
พระกินเหล้าก็ถือว่าผิดแล้วนะคะคุณผู้ชม
ยังก่อเหตุฆ่ากันแบบนี้อีก
คือเหตุการณ์นี้เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจก็นำพระที่เกาะเหตุคือนายประสงค์

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ดำเนินคดีต่อไป
กรณีที่ตำรวจสนธรรมศาลารับแจ้งเหตุ
พระพิสุสงฆ์ถูกฆาตกรรมในเพลิงพักกลางป่ากก
ย่านถนนพุทธมนตรสายสี่เขตทวีวัฒนานะคะ
ตรวจสอบก็คือพระสกลภูมิอายุห้าสิบปี

สภาพคือนอนหงายอยู่ในเพลิงพัก
สวมอังสะหนุ่งสบงแต่ไม่ได้ครองจีวร
บาดแผลตามร่างกายก็มีที่หน้าผากอกข้างขวา
แล้วก็บริเวณหายปลาร้าขวาสามแผล

ที่คุณสืบสกุลบอก ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ
ล่าสุดตำรวจสนธรรมศาลาก็สามารถจับคนร้ายได้แล้ว
ผู้ก่อเหตุก็เป็นอดีตพระด้วยกันแหละค่ะ
คือนายประสงค์รานรอนอายุสี่สิบสี่ปี
ถูกจับเป็นที่เรียบร้อยได้นะคะ
ที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง
หลังจากที่ตรวจสอบแล้วพบว่านายประสงค์นี่แหละ
เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในที่เกิดเหตุกับพระสกล
จากการสอบสวนค่ะนายประสงค์ผู้เกาะเหตุ
ก็ยอมรับนะคะว่าเป็นผู้ฆ่าพระสกลจริง
สาเหตุมาจากเรื่องเงินเรื่องทองนี่แหละค่ะ
เพราะพัศกลเคยยืมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทไป

คือเคยยืมไปแล้วแล้วจะขอยืมอีก อืม
คุณนายประสงค์เนี่ยก็เลยถามถึงเงินที่เคยยืมไป
ว่าเมื่อไหร่จะคืนก็เลยเกิดทะเลาะวิวาดกันด้วย
แต่การทวงถามกันทวงถามในวงเล่านะคุณ
คือพระสองรูปเนี่ยไปบินทบาทมากลับมาคุณมากงเล่ากันอะ

ชาวบ้านเห็นแบบนี้บ่อยครั้ง
แล้วก็ชาวบ้านก็เป็นคนบอกเอง
ว่านายประสงค์หรือก่อนหน้านี้คือพระประสงค์เนี่ย
คือมานั่งดื่มสุราด้วยกันกับพระสกล
และจากนั้นนายประสงค์ก็ออกไป
พระประสงค์ออกไปจากที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วชาวบ้านก็มาพบศพของพระสกลนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะจับตัวนายประสงค์ได้แล้ว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่เกิดเหตุ
นายประสงค์ได้พูดถึงการรับสารภาพนี้ด้วย

เรื่องเงินเขายืมเงินผมไป
เขารักของผมไปข้างหน้า
แล้วมาครั้งนี้กลับมาครั้งนี้
ผมมาทวงถามจะขอคืน
เหตุการณ์พระฆ่าพระเนี่ยจริงแล้วก็คือ
ยังไงรู้ไหมคุณพระจริงฆ่าพระปลอม
เดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่า
ทำไมถึงเป็นเหตุการณ์พระจริงฆ่าพระปลอมนะครับ
พระปลอมที่ว่าคือพระสกลนะคะเสียชีวิต
เพราะว่าจากการที่ถูกพระประสงค์เนี่ยฆ่าพระสกลนี้นะคะ
เคยบวชเป็นพระที่จังหวัดอุบลราชธานีมาก่อน
แล้วก็ศึกแล้ว ศึกออกมาแล้ว
แต่ยังสวมจีวอนแล้วก็ออกรับบินทบาททุกเช้าอยู่เลย
คือห่มจีวอนหากิน
แล้วก็ไม่ได้มารู้จักกับนายประสงค์นี่แหละค่ะ

พระปลอมคือนายสกลหรือพระสกลเนี่ยนะคะ
แล้วก็ออกมาหากินก็คือรับบินทบาทกับประชาชนคนทั่วไป

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยค่ะก็มาก่อเหตุฆ่ากันตาย
เพราะว่าผิดใจกันเรื่องเงินเรื่องทอง
ประกอบกับว่าดื่มสุราด้วย

ตำรวจก็ได้แจ้งข้อหานายประสงค์คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ด้านพลตำรวจตรีบุญยฤทธิรอดมา

ได้ฝากประชาสัมพันธ์ประชาชนด้วยนะคะว่า

ถ้าพบเห็นพระไม่กลับวัดเป็นเวลานาน
ก็ให้โทรแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบ

หรือป้องกันการหลอกลวงแบบนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ